สิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่ดีที่สุดของราศีมังกร คือ ในปีหกสิบเรื่องของการงานนะครับ เรื่องของการงานนะครับ ในปี หกศูนย์
อาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง ในเลื่อนตำแหน่ง สูงขึ้นสมมติถ้ามีงานประจำเอ่อ อืม
หรือถ้าคนลงทุนถ้ามีเป็นเป็นนักธุรกิจ
นี่ก็จะมีการขยายธุรกิจนะครับ ใหญ่โตขึ้น ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเงินทองด้วย อันนี้ก็จะร่ำรวยขึ้นมาด้วยนะครับ
แต่ที่จะเตือนอาเรื่องสุขภาพนะครับ อันนี้
คนละสีมังกรเนี่ยจะมีเจ็บป่วยแล้วบางทีบางคนเนี่ยบางโดงเนี่ยจะอาจจะป่วยหนักได้ถึงขั้นแบบโคม่าได้แต่สีชีวิตเนี่ยก็คงจะมีบ้างแต่คิดว่าคงจะไม่ไม่เยอะแต่โคม่านะครับแล้วก็อันนี้เราก็ก็อย่าเพิ่งกลัวเพราะว่าอย่างที่บอกตลาราสีเนี่ยก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งข้อด้วยแต่ว่าถ้าเรามีข้อเนี่ยเราทำ
โดยตรงคำทำบุญเกี่ยวกับเด็กกำพาคนชะลาซื้อโรงศพจะเกี่ยวกับการบริจาคโลหิตปล่อยปลาไหลอันนี้ปล่อยปลาไหล่นี่คนราศีมังกรนี้ถ้าทำบ่อยจะดีแต่เราก็ต้องห้ามทานสิ่งที่เราปล่อยจำนวน๑๒เพราะว่าเพราะว่าคนราศีมังกรเนี่ยจะมีลาหูเร็งลาหูเร็งรักนะครับลาหูเล็ตนี่คือกระลาหูจำนวนของ

คือเราว่ายพระจันทรในช่วงคืนวันพระจันทรเต็มดวงสิบห้าค่ำหรือแรมหนึ่งค่ำนะครับที่พระจันทรยังสว่างสดใสแล้วก็ต้องเลือกวันที่พระจันทรสว่างถ้ามีเมฆเหมาะมีผลมีอะไรเราก็ไม่เราก็ไม่ทำตอนกลางคืนนะครับตอนเที่ยงคืนเราว่ายตอนเที่ยงคืนขอพรโดยที่เอาไข่นะครับหาไข่ที่เป็นไข่แปดไข
มาต้มนะครับไข่แปดสองฟองสองฟองนี่ข้างในก็จะเป็นสี่นะครับต้มเป็นไข่หวานก็ได้นะครับหรือจะเป็นไข่ต้มธรรมดาแล้วเราก็มาว่ายในเวลากลางคืนทูบทั้งหมดอ่าสิบหกดอกนะครับเราก็ขอทุกสิ่งคืออันดับแรกเราขอให้พระจันทรสว่างเพราะว่าพอพระจันทรดับเนี้ยเราจะรู้หมองนะครับหรือดีไม่ดีกำลังขึ้น

จะมีราศีหนึ่งที่ดีมาก ถึงจะถูกกระทบก็ถือว่าดีมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอ่ยถึงนะครับ แต่ราศีมีนนี่จะดีตรงที่ว่าทุกเรื่องทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพ เรื่องความรักการเงินรวมรวมถึงเรื่องของบริวารด้วย ถ้าจะเตือนก็อย่าประมาทคืออย่า อย่าหลงตัวเอง เพราะว่าคนราศีมีนเนี่ยมักจะมักจะเป็นคนที่หอืมครับ อืมลงตัวเอง
มั่นใจตัวเองว่าเราทำตรงนี้เราจะสำเร็จ หรือจะเตือนตรงที่ว่าคนราศีมีนเนี่ยจะมีอันนึงคือเหมือนจะมีศัตรูเยอะนิดนึงปี หกสิบเนี่ย
ทำอะไรก็จะมีคนอิจฉาริษยา

เช่นทำบุญประเภทคนชรานะครับ คน ป่วย อืม
หรือไปช่วยทาง เอ่อ ทำบุญเกี่ยวกับพวกเครื่องมือ
อาจจะสร้างพระด้วยสร้างพระพุทธรูปทั่วๆไป
เราก็สร้างแบบไม่ต้องอะไรมาก
ราศีเมษจะเป็นราศีที่หนักหนักที่สุดนะฮะ
ราศีเมษนี่จะหนักเกี่ยวกับเรื่องของโดนมฤตยูกระหน่ำนะครับ
หรือไม่พอใจหรือไม่ไม่ค่อยได้เลื่อนตำแหน่ง
หรือเราหวังอะไรไว้มันจะล่าช้า

คนคนราศีเมษเนี่ยจะเหมือนจะผิดหวังในเรื่องความรักเนี่ยเยอะมาก
จนกระทั่งบางคนเนี่ยเหมือน เหมือนเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับเขาในชีวิตเลยอะ

เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ

คนราศีเมษเนี่ยต้องระวังให้ออกมากลางๆนะครับ
เมษนี้จะมีเรื่องดีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ
แต่ไปดีตอนปลายของปีเลยนะ

แต่ตอนต้นๆไปเนี่ยถึงถึงปลายนี่ถึงงานจะ
แต่ว่าพอปลายปีก็เริ่มดีขึ้นนะ
ก็อาจจะเกี่ยวกับจุดตะเกียง

แล้วก็อาจจะจุดตะเกียงนะให้ให้สว่าง
นะครับ คนราศีเมษนี่ก็มาไหว้พระอาทิตย์ด้วย
จุดตะเกียงนี่อาจจะจุด เยอะหน่อย
นะครับ เราเข้าไปแล้วก็แล้วก็มามาไหว้พระอาทิตย์
อันนี้คือการไหว้พระที่นี่คือไหว้กลางวัน

เพราะว่าพระอาทิตย์พระอาทิตย์จะดับไปนิดนึงคนราศีเมษ นะครับ ครับ
แล้วก็ไหว้โดยพิธีกลางวันตอนเที่ยงนะ
เที่ยงตรงกลางวัน อาจจะตั้งโต๊ะนะครับ
เป็นโต๊ะบูชาอาจจะด้วย มะพร้าวอ่อนนะ
มะพร้าวอ่อนที่ที่เขาเขาเขาเขานำมาดื่มได้เหมือน
ผ่าผ่าตรง บนแล้วก็มี มีหลอดนะครับ ครับ อืม
สองใบนะครับสองลูก

อ้อยที่เป็นอ้อยเล็กๆก็ได้เป็นก้อนเล็ก
มา สองข้างนะครับ เรามาวางไว้

ธูปทั้งหมดยี่สิบหกดอกนะฮะ

แล้วเราก็ขอขอท่านคือเราเราเราไหว้ตอนที่วันที่มีแดดจัดมาก

ขอให้พระอาทิตย์สว่างขึ้นขึ้น

เราขอทุกอย่างเหมือนเหมือนกัน ให้ดี
เพราะว่าในดวงบอกเราไม่ค่อยดีเราก็ขอเลย

เราก็อาจจะนำที่เซ่นไหว้ไปนำไปให้คนอื่น
เราอย่าทานทานเป็นพิธีนะครับ

ศพนี้เราก็ก็ถือว่าเป็นราศีอีกราศีหนึ่งที่ใช้ได้
อาจจะเทียบเท่ากับราศีมีน

ก็น่าจะเป็นเรื่องของญาติพี่น้องเพราะว่าคนราศีพฤศพเนี่ยอาจจะมีการขัดแย้งกันในหมู่ของคนสนิทหรือจะเป็นเพื่อนสนิทเพื่อนซีเพื่อนตายเพื่อนอะไรอยู่ดีก็ทะเลาะกันนะครับหรือหักหลังกันได้หรือญาติพี่น้องทะเลาะกันในเรื่องของทรัพย์สินแบ่งทรัพย์สินมรดกอันนี้จะเกิดขึ้นเยอะมากคนละสีพฤศพ

อย่างน้อยเนี่ยเราเราทำบุญสมมติว่าวันเดียวเนี่ย

ทำเลยนะครับ ตรงนี้จะได้บุญมหาศาลที่จะช่วยอะไรต่างๆได้หมดเลย

ดีไม่ไม่ปลื้มดีไม่ดีมันผู้ใหญ่มาเป็นศัตรู
ผู้ร่วมงานก็มาเป็นศัตรูอิจฉาเราอีก
ว่าคนราศีกรกฎจะดีอยู่เรื่องคือเรื่องของความรัก
อาจจะคนที่ยังไม่มีความรัก

แล้วก็แต่งงานแต่งการกันเยอะมาก
อันนี้ถือว่าดีแล้วก็แล้วเป็นคู่แท้ด้วยนะครับ

คำเตือนของคนกรกฎก็คงจะเป็นเรื่องของอารมณ์
ที่อาจจะพอลมร้อนยิ่งทำให้เกิดคนไม่ค่อยไม่ค่อยปลื้มเรา อืม
อาจจะ อย่างที่รวมมาตั้งแต่แรกว่าทั้งผู้ใหญ่ครับ
ทั้งผู้ร่วมงานทั้งเพื่อนดีไม่ดี
เพื่อนสนิทก็มา เป็นศัตรูหักหลังเราอืม
ให้เงินยืมให้เพื่อนหรือคนสนิทไม่ได้นะครับ
เราจะถูกโกงหรือไม่เขาไม่คืนให้เรา

กรกฎก็จะอาจจะทำทำบุญรวมรวมรวมคละกันนะครับ
มาจากหลายราศีอย่างเช่น

แล้วก็มีคนชราพยายามทำเรื่องคนชรานะครับ
แล้วก็คนพิการอะไรอย่างนี้นะครับ
อันนี้เราทำแล้วเราได้เร็วมากได้ผลบุญเร็ว

เราจะมาลบล้างสิ่งที่เราไม่ดีใน
ของปี หกสิบ ได้เกือบหมด

อาจจะส่งผลกับเรื่องของสุขภาพ
สุขภาพเนี่ยหลายช่วงทีเดียวนะบางคนเจ็บป่วยแล้วก็จะป่วยไปเรื่อยๆ
จะหายากบางบางโรคด้วยนะครับ อดทนนิดนึงนะครับ อดทนนิดนึงแล้วก็

ขายที่ขายทางขายทรัพย์สินได้ค่อนข้างเยอะเนี่ย

ศูนย์เนี่ยจะขายอสังหาขายตึกขายที่ดิน
หรือจะเป็นคนกลางเป็นนายหน้าก็มาลงทุนด้านเหล่านี้
จะประสบความสำเร็จมากนะคนราศีสิงห์เรื่องที่ไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องเรื่องความรักเรื่อง ชู้สาว เพราะว่าอาจจะมีข่าวคราวเกิดขึ้น อืม
กับคนราศีสิงห์เนี่ยเยอะมาก แล้วก็จะมีคนในวงการดารา อันนี้จะมีข่าวข่าวถ้าถ้าถ้าอยู่ในราศีสิงห์นะครับ
เป็นคนราศีสิงห์เนี่ยเขาจะมีข่าวพาค่อนข้างเยอะ
อาจจะนั่งสมาธิ อันนี้ อันนี้ถ้าเราไปทำบุญทั่วๆไป
อย่างเช่นไปปล่อยปลาไหลเนี่ยมันจะได้แต่ได้ได้จะจะจะจะน้อยไปนิดนึง
อันนี้ควรจะทำที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นอาจจะทำสมาธิสวดมนต์ถือศีล
เอาจริงเอาจังนะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าทำเล่นๆนะครับ
อันเนี้ยอันนี้จะจะไม่ทุกอย่างเบาลง พยายามนั่งสมาธิหรือสวดมนต์อยู่ที่บ้าน
สวดอิติปิโสก็ได้นะครับ เราเราทำสม่ำเสมอ อืมอืม
ราศีกันนี้ก็เป็นราศีหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะดี
อย่างเช่นเรื่องของของงาน อาจจะได้ขยับงานขยับตำแหน่ง อืม
หรือเราอาจจะไปทำงานที่ประสบความสำเร็จเป็นงานชิ้นโบแดงขึ้นมา
ดังไปทั่วได้นะครับ คนละ คนราศีกันเนี่ยจะจะโด่งดังเยอะมากในปี หกสิบครับ
เรื่องของคู่ครองคนไหนที่เลิกลากันก็มีโอกาสที่จะกลับมาดี กันในปี หกสิบ ได้ คืนดี
หลายคู่ทีเดียวนะครับ น่าน่าจะมีเรื่องอยู่บ้างน่าจะมีเรื่องอุบัติเหตุ
แต่ว่าเป็นอุบัติเหตุทางน้ำนะครับ คนราคนราศีกันนี่ควรเลี่ยงทางน้ำให้หมดเลย ครับ
เพราะว่าอาจจะเกิดได้ตลอดทุกเดือนด้วย ทางน้ำเนี่ยจะหมายถึงทางทะเล
ทางแม่น้ำลำคลองทั่วไปหรือแม้กระทั่งในสระว่ายน้ำ
เช่นเราลงไปเนี่ยเราจะเป็นตะคริวเป็นอะไรขึ้นมาได้นะครับ
ตรงนี้เราก็หลบหลบเลี่ยงทางน้ำให้ดี หรือไม่ควรจะไปต่างประเทศที่เป็นเกาะเป็นน้ำอะไรเงี้ย
พยายามหลบให้ดีนะครับ ราศีกันนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดีเรื่องการเงิน
แต่ว่าอาจจะใช้เงินแบบเยอะมากจนเกินความจำเป็น
หรือว่าเราบางคนก็ไปซื้อของแพงๆอะไรมาเก็บไว้โดยโดยที่ไม่เป็นประโยชน์
อันนี้ก็อาจจะ เป็นหนี้เป็นสิน หรืออาจจะเกิดหนี้ครัวเรือนได้นะครับอืม
ค่อนข้างเยอะทีเดียว อันนี้คือในคนราศีกัน
เหมือนเราทำบุญสิ่งที่ที่เราคุ้นเคยที่เราใกล้ตัว
แล้วก็อาจจะเกี่ยวกับด้านศาสนานิดนึง

หรือเพิ่งเข้ามาอยู่บ้านใหม่ก็ก็ทำในในปี หกสิบ เลย
หรือเราอยู่ดีเราก็จะทำบุญขึ้นมาก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นการทำบุญบ้านก็ได้ทำบุญ อะไรก็ได้อืม
หรือเราไปที่สถานเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยไปเลี้ยงอาหารได้
ราศีตุลนี่ถือว่าหนักสุด

เพราะราศีตุลเนี่ยดาวพฤหัสจะย้ายเข้า
แล้วก็พฤหัสนี้เล็งมฤตยูเล็งดวงเมือง

คือทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดจะมีราศีเมษกับราศีตุล
ตรงนี้จะเจอทั้งเรื่องงาน
ดีไม่ดีโดนมีเรื่องคดีด้วย อื

คนราศีตุลนี้พยายามทำสิ่งดี

ทุกประเภทบุญที่เอ่ยมาของคนราศีอื่นเนี่ยทำให้หมด

พยายามไปช่วยคนที่กำลังได้รับภัยพิบัติอยู่
เพราะว่าปี หกสิบเนี่ยเราจะมีภัยพิบัติเยอะมาก
อย่างเช่นน้ำท่วม แผ่นดินไหว แผ่นดินทรุด แห้งแล้ง

อย่างเช่นถ้าน้ำท่วมก็ออกไปช่วย
อันนี้จะได้ผลทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านไปได้ได้ดีขึ้น
พิจิกก็อย่างที่บอกเป็นราศีที่ดี

เพราะว่าปีเก้าเนี่ยคนราศีพิจิกเนี่ย มักจะเจออะไรต่ออะไรเยอะ
แต่พอปี หกสิบ เริ่มเริ่ม smooth เริ่มราบ รื่นขึ้น อืม
นะครับ แล้วก็มีเรื่องเงินเข้ามาดีขึ้น
แต่คนราศีพฤศจิกเนี่ยดีแต่ว่าต้องไประวังเรื่องหนึ่งคือ

ตรงนี้อาจจะมีคนคิดร้ายบ้าง
อันนี้เราก็ทำบุญโดยการตักบาตรนะครับ
เราเราตักบาตรให้ให้ให้ให้ถี่ขึ้นนะครับ
หมายถึงตักบาตรตอนเช้าเนี่ยแหละให้ถี่ขึ้นนะครับ
หรืออาจจะเป็นวันสำคัญของทางศาสนา

แล้วก็คนราศีพิจิกเนี่ยถ้างดทานเหล้าได้
อันนี้อันนี้จะยากนิดหนึ่งเพราะว่าเพราะว่าเขาเขาปกติเขานั่นอยู่แล้ว
แต่ถ้าทำได้ถ้าทำได้ตรงเนี้ยโหได้บุญมหาศาล

อันนี้บอกเขาเลยว่าเขาจะรวยขึ้น
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนจะมาส่งเสริมมาอยู่ในตัวนะครับ
แล้วก็ควรจะมีบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึง
อย่างเช่นอาจจะเป็นพระพุทธรูปที่เราศรัทธา
เป็นพระพุทธรูปที่ทั่วไปก็ได้

อาจจะพกติดตัวหรือว่าบูชาที่บ้านนะครับ
อันนี้จะดีท่านจะท่านจะมาปกป้องดูแลเรา
แต่จริงๆเนี่ยพระทุกองค์เหมือนเหมือนกันหมดนะครับ

เราอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะครับ

ธนูนี่จะเป็นราศีที่มีเคราะห์อีกราศีหนึ่ง
ที่มีเคราะห์เพราะว่าเสาเข้านะครับ
ก็หมายถึงให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องศัตรูนะครับ

บางทีก็เป็นศัตรูแบบไม่ใช่เรื่องงาน

ถ้าเป็นรัฐบาลอันนี้เราต้องใจเย็น
ปีแห่งความที่ใจเย็นมากที่สุด
เพราะจะมีคนเหมือนมาแกล้งมามา ยั่วยั่วให้เราโกรธยั่วโมโห
ถ้าเราไปคอยตามเขาเนี่ยมันก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือของเขาได้
ที่จริงเขาก็น่าจะเกี่ยวกับเหมือนได้รู้จักคนเยอะขึ้นปี
หกสิบ หมายถึงว่าจะเป็นต่อเนื่องไปถึงปี หกสิบเอ็ด นะครับ
หมายถึงว่าการรู้จักคนเยอะก็ไปทำให้ในปีหกหนึ่งเนี่ยเขาทำอะไรได้ดีขึ้น
หรือมีความก้าวหน้าในงานมากขึ้น

วิธีแก้เคล็ดของคนราศีธนูนี้ก็ควรจะเป็น
ลักษณะเราไปบูรณะ ซ่อมแซม

เป็นด้านสังคมเป็นด้านอะไรที่ประโยชน์กับคน

หรือจะเป็น สิ่งก่อสร้าง

และโรงเรียน ทุรกันดารต่างๆ
โรงพยาบาลที่ที่ทุรกันดารเหมือนกัน
ในในดินแดนที่ยากจน
อาจจะมีเหมือนไปทางด้านสถานศึกษาด้วยโรงเรียนเนี่ย
พยายามไปเปิดไปช่วยโรงเรียนใน ในชาวเขา
โรงเรียนในอะไรที่

ของปี หกสิบ นะฮะอาจารย์ ขอบคุณนะครับอาจารย์ ครับ